หลังจากการมรณภาพนะครับการละสังขารของหลวงพ่อจรัญ
ทำให้ศิษยานุสิตนั้นก็โศกเศร้าแล้วก็รู้สึกเสียดาย
พระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งท่านเป็นพระนักเทศนักวิปัสสนา
รวมทั้งเป็นพระนักพัฒนาด้วย
ในวันนี้เป็นวันที่สองแล้วสำหรับการสวดพระอภิษฐรรมร้อยวัน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ครบเจ็ดวัน

วันนี้ยังเป็นวันที่ครบกำหนดนะคะ
ทางคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินวัดอำภาวัน
จะมีการเปิดกุฏิของหลวงพ่อเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ปรากฏว่าหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้ว พบว่าทุกอย่างนั้นอยู่ครบนะคะ
แต่ว่าก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพนะครับ
เพราะถือว่าเป็นระเบียบปฏิบัติต้องปิดเป็นความลับค่ะ
พระครูประหลัดสิทธิวรวัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน
จังหวัดสิงห์บุรีหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของพระธรรมสิงหบุราจารย์
หรือหลวงพ่อจรรย์ธิตธรรมโมเปิดเผยว่า
คณะกรรมการได้เข้าไปเปิดกุฏิหลวงพ่อจรรย์
เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
โดยก่อนหน้านี้นะคะได้ปิดกุฏิอย่างเป็นทางการหลังหลวงพ่อมรณภาพ
ไม่ให้บุคคลใดเข้าไปโดยเด็ดขาด
จากการตรวจสอบพบว่าเครื่องอัฐบริขารหนังสือ
และสิ่งของทุกอย่างยังอยู่ครบ

ทรัพย์สินมีค่ามีไม่มากนักค่ะ
ว่าหลวงพ่อเป็นพระสมรรถะเน้นปฏิบัติธรรม
แต่ยังมีเงินบริจาคจำนวนหนึ่งอยู่ในกุฏิ
ส่วนรายละเอียดต่างไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะตามคำสั่งเจ้าคณะใหญ่หนกลางเรื่อง
ระเบียบปฏิบัติสำหรับผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัด

แก้ไขเพิ่มเติมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระบุว่า
ในการตรวจสอบและจัดทำบัญชีศาสนสมบัติรวมถึงการเงิน
ถือว่าเป็นความลับที่ไม่ควรเปิดเผย
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพขณะตรวจสอบ
เมื่อลงบันทึกทรัพย์สินจัดทำบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ให้ทำสำเนามอบเจ้าคณะผู้ปกครองต่อไป
การเปิดก็เราก็ได้เชิญตัวแทนของ
สำนักพุทธจังหวัดสิงห์บุรีมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
แล้วก็ได้ทำถ่ายภาพบันทึกวีดีโอไว้ ทุกขั้นตอน
แล้วหลังจากนั้นก็เราก็จะมาลงบัญชี
ตามตามแบบฟอร์มที่คณะสงฆ์